กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุก

ชุลมุนมาลุมมาตุ้มพายเรือหาป่า
กัน เพื่อนำกลับมาแข่งขันกันทำ
วดอกแคร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ

รับทุนสนับสนุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาท
ไปติดตามกันต่อเลยครับ

เลยแม่แม่ เอาเลย ตอนนี้ผสมแล้วนะฮะเอาทีมไปดูนะครับ
ตอนนี้เอาเนื้อปลาขูดที่ได้นะฮะ
ตอนนี้เขาเริ่มนะครับเอาใส่ครกน้อย

พี่ครับพี่ให้เขาตำไหมครับ
พี่ยังเกาะอยู่ที่ อยู่ที่สากอยู่เลยครับพี่
พี่บาทครับให้แม่เขาตำจะดีกว่านะครับ

เขาก็เริ่มใส่เนื้อปลาสับที่หากันมาได้ก่อนหน้านี้
ลงไปโขลกพร้อมกับเครื่องแกงแล้วล่ะครับ
สีส้มก็ใส่เนื้อปลา

ทำไมสีสีอันนี้สี อ่อนกว่า ปะคะเฮ้ย ไม่เหมือน กัน
จะทำแบบไหนครับนึ่งหรือทอดครับ

หนึ่ง ครก เออ หนึ่ง เครื่องแกงก็ไม่เหมือนกัน
ครกก็คนละครกอันนี้ครกดินเผาอันนั้นครกหิน

ไม่ใส่ ค่ะของเราไม่ใส่ ไม่มี ค่ะโอ้ทีมนี้ไม่ใส่เนื้อหมูแต่ใส่น้ำปลาร้า

ดั้งเดิมเลยไม่ใส่เนื้อหมู

ด้านโน้นเขาใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่หมูหรือเปล่า

ไม่ใส่ปลาร้าแล้วอันนี้ใส่หมูไหม

อันนี้แบบนึ่ง นี่ไงหม้อนึ่งอยู่นี่ร้อน อ๋อ

ใครเขาให้ไปจับซึ้งมือเปล่ากันตอนร้อนๆล่ะครับพี่ลิง
มานี่มานี่ตอนนี้ทั้งสองทีมเขาเริ่มตักเครื่องใส่ดอกแคร์เพื่อห่อกันแล้วล่ะครับ
นี่เขายัดเข้าไปในดอกแคร์แบบนี้นะ
ดอกแคใหญ่มากเนาะพี่ลิงเนาะ เออเออเฮ้ย

อย่าลืมนะนอกจากความอร่อยแล้วต้องมีลีลาด้วยนะจ๊ะ

เต้นไปด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า

อันนี้น้ำมันเดือดแล้วเหรอ

ทั้งสองทีมเรียกว่าทำอัวดอกแคร์กันคนละสูตรเลยล่ะครับ
ทีมหนึ่งห่อแล้วนึ่งอีกทีมหนึ่งห่อแล้วชุบแป้งทอดแม่
แต่ไม่ว่าจะแบบไหนก็น่าหม่ำทั้งคู่ล่ะครับ
ว่าแต่พี่บาทลองห่อดูสักหน่อยไหมล่ะครับ

ดอกแคร์เนี่ยนะครับ จะมีกลิ่นเฉพาะตั

ผมว่ากลิ่นเนี่ยคล้ายกันกลิ่นเหมือนดอกบัว

ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ เอ้ย สองมาตรฐานนะพี่ลิงหนูก็ยืนอยู่ข้างพี่ลิงก็พูดแจ
สีส้มชนะไปเลยนะครับ

เออเขาเอาน้ำมาให้อะสีส้มอะ

มะเขือกรอบปลอดสารพิษ สีฟ้า ชนะไป ปลอด สาร
ใจเย็นครับพี่ลิง
รู้ว่าร้อนแต่กติกาก็คือกติกาครับ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็คิดจริงซะหรอก
เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองทีมเหมือนทำอัวดอกแคร์
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ

กินกับน้ำจิ้มหวานๆนี่คงอร่อยน่าดูนะแม่เนาะ

ขิงดอง โอ้นึ่งร้อนอืม
ร้อน ๆโอ เป็นเครื่องเคียง

ผมว้าว สวยงามมาก
เวลาการแข่งขันแซ่บนัวอัวดอกแคหมดลงแล้วล่ะครับ
และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของทั้งสองทีม
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลครับ

สีส้มเชิญครับ สี ส้มวางเล้ย มาแล ว

เผินๆเหมือนกับทอดทอด

น่องไก่ทอดลองรับประทานดูคนละน่องได้เลยครับ

ท่านปลัดท้องถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
จังหวัดทางภาคอีสานติดลำน้ำโขง
มีร้านแหนมเนืองอร่อยขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทย

ครับก็รสชาติ ค่อนข้างไปทางเค็ม โอ้โห

แต่อาจจะเป็นรสชาติที่ถูกปากทางพื้นที่
ในพื้นที่ นะฮะเพราะว่าต้องทานกับข้าวเหนียวอืม

คือผมชิมหลายอันเนาะ

กลิ่นอายโอ้ โห กลิ่น อายของปลาร้าอย่างนี้
คือเมื่อ กลิ่นเตะจมูกมานิดๆซึ้งอะ

บ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสาน

สีฟ้าครับ สีฟ้ามาแล้วค่ะพี่ลิง

มีมีมีกลิ่นเค็มอยู่นะครับ แต่ว่า นุ่มมากที่ที่เข้มไปนิดนึงเนี่ย ค่ะ
พี่บ้าครับข้าวเหนียวครับ โอ๊ยไม่ธรร
นะเนี่ย สุดยอดอะ

ก็อร่อยเหมือนกันแต่เค็มไป
เค็มกว่านิดเดียวครับแต่วัวถ้ำนี้ก็ได้อร่อยครับ

ทั้งสองสีเนี่ยรสชาติโทนเดียวกัน

สำหรับทานกับข้าวเหนียวแต่รสชาติเท่ากันเลยเข้ากัน
กรรมการทั้งสามท่านเนี่ยคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเลยครับว่า
อัวดอกแคร์ของทั้งสองทีมจะออกไปทางเค็มนิดหนึ่ง
ซึ่งจริงแล้วครับนี่เนี่ยเป็นรสชาติที่ชาวตำบลศรีกายคุ้นชินกัน
เพราะเขาจะกินพร้อมกันกับข้าวเหนียวร้อนๆนั่นเองล่ะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
กรรมการจะถูกใจรสชาติของทีมไหนมากกว่าเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
อัวดอกแคจะเป็นสีใดนะครับ พร้อมแล้ว
ถือว่าเสมอกัน เย้
ทำเค็มก็เค็มเหมือนกัน นะครับ
อีกคนแค่ทอดอีกคนแค่นึ่งเท่านั้น อ่า
คนภาคอีสานกินเค็มเพื่อกินข้าวเหนียว ผมนี่เกิดจากข้าวเหนียวผมอยากจะเถียงมากเลยนะเมื่อกี้ อ๋ อเอาละครับน้องพลอยมอบเงินกันดีกว่า
เอาละจะเอาเงินไปไหนดีเงินไปทำอะไรดีท่านนายกได้เงินหมื่นหนึ่งแล้ว
ก็ให้แม่บ้าน สนับสนุนแม่บ้านแต่ละกลุ่มนี่แหละ
เอาละเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณกลุ่มแม่บ้านด้วยนะครับ

เดี๋ยวเรา พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้า เรากลับมานะครับกับอบตขอแรงร่อยมาก ๆ เลย ค่ะ ขอแรง
อบตมหาสนุก